เมื่อสักครู่นี้ที่ฉันถามคุณเอ๋ปรินาว่า

คือให้เข้าใจคำว่าการปกครองให้ตรงกันก่อนนะ

ซึ่งหมายความว่าสสรต้องมาจากการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์

แต่หมายความว่าจำนวนสสรทั้งหมดสองร้อยคนนะคะ

อันนี้คือสิ่งที่เราพยายามสื่อสารกับรัฐบาลอยู่เสมอ
แต่หนูไม่มั่นใจว่ารัฐบาลเข้าใจอย่างไร

โดยการขอให้แก้ไขรัฐมนูลโดยที่ไม่มีการเว้นหมวดใด
เพราะให้ไปขึ้นอยู่กับสสรที่มาจากการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์

คำถามคือมีคนกังวลว่าการปกครอง

เพราะอย่าลืมว่าท่วงทำนองในการชุมนุม
มันทำให้เขาคิดได้ว่ามันจะไปเกินที่เราเรียกร้อง
หนูเชื่อว่าจำนวนสสร.

ที่ได้รับการเลือกตั้งเข้ามานะคะ
มีกลุ่มคนที่หลากหลายแล้วก็มีกลุ่มคนที่มีหลากหลายความคิดอยู่แล้ว
ซึ่งมันไม่มีทางที่ว่าใครจะกำหนดให้รัฐธรรมนูญชุดนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรได้
ถ้าไม่ได้ใช้อำนาจจากการรัฐประหารเข้ามาหรือใดก็ตามนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นหนูเชื่อว่าเสียงของคนสองร้อยคนที่มาจากประชาชนนะคะ
น่าจะพิจารณาได้ว่าอะไรเหมาะสมอะไรเหมาะอะไรควรกับประเทศไทย
ซึ่งทางนี้เนี่ยหนูอยากจะให้รัฐบาลเปิดโอกาสให้กับประชาชนหน่อย
เปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนเข้าไปมีส่วนร่วมในการแก้ไขรัฐธรรมนูญจริง

คุณปรินากลัวสอสลร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มาจากการเลือกตั้ง
มาธิการเขาก็มีแนวโน้มอย่างชัดเจนว่าสรจะมาจากการเลือกตั้ง
นะคะเพราะประเด็นนี้เราน่าจะพอได้แล้ว
ไม่แต่ว่ามันอาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าที่ เสนอ มามันไม่ร้อยแต่ว่าแต่ว่า แต่ว่า
ประเด็นที่ที่ฉันเป็นห่วงเนี่ยก็คือประเด็นเรื่องปฏิวัตินะคะ
เพราะว่า ไอ้นอกจากสอสรเนี่ยคือประเด็นที่ว่าต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญทุกมาตราเนี่ย

เพราะเรามี สังคมเรามีวัฒนธรรมที่เราสืบทอดกันมายาวนาน
ที่เราไม่บังควรไปแตะต้อง
เพราะการทำอย่างนี้ปฏิวัติก็คือการเปลี่ยนแปลงการปกครอง
แล้วเอาการปกครองมาเปลี่ยนแปลงสังคมด้วย
ซึ่งมันมันไม่ได้เลยแต่ต้องไม่ได้อยู่แล้ว
เราเราอาจจะเข้าใจคำว่าการปกครองกันคนละมิติ
หรือว่าอาจจะกินความกันกันมากน้อยไม่เท่ากัน
คือคุณเอ๋กำลังจะบอกว่าคือประเทศไทยจะไม่ได้เป็น
ไม่ใช่การกระทำอย่างนี้มันมันคือการไม่ต่างกับปฏิวัติ

โดนกดดันคุกคามสารพัดอันนี้ไม่สามารถแสดงประชาชนคุณมีสิทธิเสรี
ภาพในการแสดงออกซึ่งจริงแล้วเนี่ยเขาแสดงออกหนักมากเลย
นี่ขนาดเขาพูดว่าเขาไม่สามารถนู่นนี่นั่นได้นะดูคำพูดคำจาไอ้คำหยาบคายต่างๆการทำผิดกฎหมายละเมิดสิทธิผู้อื่นต่างๆในช่องทางสื่อ
มวลชนต่างเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้ว นะคะเพราะฉะนั้นมันอย่ามาอ้างอ้างว่าโอ้โหไม่มีสิทธิ์โอ้โหสิทธิ์
เขาทำเกินสิทธิ์ตัวเองแล้วเขาละเมิดสิทธิ์ผู้อื่นด้วยนะวันนี้แล้ว
แล้วก็อย่างพรุ่งนี้ที่เชิญชวนให้ไปชุมนุมกันก็เช่นเดียวกันก็ปิดถนนอีกแล้ว
นะคะแล้วอาจจะวาดรูปอะไรที่แบบทำร้ายจิตใจคน
ฉันถึงบอกว่าอย่าไปแตะต้องศาสนาอย่าไปแตะต้องวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมา
เพราะมันทำให้เกิดความแตกแยกนะคะ
ดิฉันบอกว่าดิฉันไม่ได้ว่าดิฉันบอกว่าเยาวชนกำลังสับสน นะคะ
คือเยาวชนกำลังสับสนหรือว่าคุณปรินากำลังไม่เข้าใจคุณตรงอย่างที่คุณอยากจะสื่อสารคะ
หนูคิดว่าน่าจะไม่ใช่แค่พี่ปรินาที่ไม่เข้าใจผู้ชุมนุมนะคะ
ทางรัฐบาลเองด้วยที่ไม่เข้าใจว่านะตอนนี้ประชาชนที่ไม่ใช่เยาวชนแล้วต้องการอย่างไร
เพราะตอนนี้ไม่ใช่มีแค่วัยเยาวชนที่ออกมา
มีประชาชนออกมาเยอะมากออกมาช่วงอายุช่วงวัย
ทีนี้เนี่ยค่ะถ้าพูดกันถึงในเรื่องที่ว่าสิทธิเสรีภาพของประชาชนไทยทำได้มากน้อยแค่ไหน
แน่นอนค่ะหนูเป็นคนที่เป็นคนหนึ่งที่ออกมาปราศัยเป็นคนหนึ่งที่ออกมาพูดแล้วก็วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลอย่างตรงไปตรงมา
แต่สิ่งที่หนูต้องแลกมาก็คือการที่หนูต้องมีคดีเหมือนกัน
ซึ่งจริงแล้วในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยอะค่ะควรจะต้องมีสิทธิเสรีภาพในการพูดมากกว่านี้ไหม
อย่างตัวหนูเองหนูโดนคดีทั้งหมดสามคดีณตอนนี้ ซึ่งทั้งสามคดีเป็นคดีการเมืองหมดเลย เป็นคดีที่มาจากการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพหมดเลย
จริงๆแล้วหนูมองว่าการที่รัฐบาลพยายามใช้กฎหมายเพื่อปิดกั้นเสรีภาพของประชาชนเพื่อปิดกั้น ความเห็นต่างของประชาชนเนี่ยหนูมองว่าอันนี้มันไม่ถูกต้อง
เนี่ยคือสิ่งที่เรากำลังบอกว่ารัฐบาลกำลังคุกคามประชาชนด้วยการใช้กฎหมาย แต่ทีนี้หนูจะบอกงี้ค่ะว่า การที่เราเรียกร้องเนี่ยค่ะเรายังคงยืนยันตามเดิมว่ามันเป็นสิ่งที่ทำได้ตามระบอบประชาธิปไตยและมันเป็นสิ่งที่ประชาชนไทยควรจะต้องทำด้วยในฐานะพลเมือง ซึ่งหมายความว่าการทำงานของรัฐบาลต้องมีการตรวจสอบอยู่เสมอโดยประชาชน เพราะว่าประชาชนเป็นเจ้าของประเทศประชาชนเป็นเจ้าของภาษี เพราะฉะนั้นการเรียก
ร้องการออกมาชุมนุมการ การปิดถนนหรือว่าการ ลงถนนชูป้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือสิ่งที่ประชาชนควรจะต้องทำได้ในระบอบประชาธิปไตยที่รัฐบาลควรต้องเป็นคนอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนไม่ใช่ปิดกั้นสิทธิเสรีภาพของประชาชนถ้าอยากจะให้ชุมนุมโดยที่ไม่ สร้างความเดือดร้อนให้ใครก็หาสถานที่ให้สิคะที่รัฐบาล

ท่านไม่เห็นเหรอคะว่าผู้อภิปรายอะแม้กระทั่งผู้อภิปรายฝ่ายฝ่ายตรงข้ามนะคะ พูดไปขาสั่นไปเลยยุบสภาคือนึกออกไหมไม่อยากยุบหรอกนะคะเพราะนั้นการยุบสภามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว นะไม่มีใคร ยุบสภา ใช่ตอน แรกตอนแรกเขากลับไปกลับมาไงคือตอนแรกเขาพูดว่ายุบสภาไม่เขาก็ไม่ได้เขาไม่ได้อยากให้ยุบนะเพราะเขาก็ไม่เอากติกาตอนนี้ เหมือนกัน ไงแล้วก็ในเรื่องของอะไรกฎหมายอะไรที่ปิด
กั้นเอากฎหมายมาปิดปากประชาชนเงี้ย โอ้โหปิดได้ที่ไหนคะนี่ทุกวันนี้ทนฟังกันไม่รู้จะฟังกันไงแล้วนะคะแล้วก็สิทธิเสรีภาพในการพูดเนี่ยเขาเขาทำเกินสิทธิ์เขาแล้วค่ะเขาเป็นละเมิดสิทธิ์คนอื่นแล้วด้วยซ้ำนะคะแล้วแล้วสิ่งต่างๆเนี่ย เห็นกันเยอะแยะเลยค่ะตามสื่อมวลชนนะคะเพราะ ฉะนั้นมันเป็นกาถ้า รพูดเองเออเองแล้วค่ะวันนี้ ถ้าถ้าอย่างนั้นมันเป็นไปได้ไหมคะที่จะเกิดกลไกในสภา คือเอา

และสภาหรือและรัฐบาลเนี่ยคุยกันได้ คือวันนี้มันเป็นเสียงของคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งแสนคนกลุ่มน้อยนะคะที่มาเรียกร้องในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เยอะและเป็นไปได้เพียงข้อเดียวนะคะแล้วก็เขาหลีกเลี่ยงที่จะจะใช้ระบบสภาในการแก้ไขปัญหาด้วยอย่างชัดเจนนะคะการไม่ให้ความร่วมมือในการเข้าประชุมกรรมาธิการกรรมาธิการไม่ใช่ว่า เคยไปอย่างเงี้ยไม่ได้มันต้องไปทุกครั้งแล้วไปพูดคุยกันนะคะและขณะเดียวกัน
ให้รัฐบาลไปที่ม็อบแล้วไปฟังม็อบทุกๆคนว่าต้องการอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็น มันมันก็เป็นสิ่งที่ ที่ที่ทำยากนะคะเพราะว่าม็อบมีแสนคนแล้วจะจะฟังอย่างไรจริงๆก็ต้องมีการพูดคุยกันตกผลึกซึ่งวันนี้ตกผลึกขึ้นเวทีมาแต่ละข้อนี่ก็คือ คือคือมันเป็นไปไม่ได้เยอะนะคะดิฉันถึงย้ำเพียงว่าอย่าไปแตะต้องวัฒนธรรมที่เราสืบทอดกันมายาวนาน ทีนี้ถ้า
ดูแล้วคือเอ๊ะดิฉันก็อยากจะหาทางออกนะคะคือถ้าสมมติคุณปรินาพูดแบบนี้ว่าในสามข้อเรียกร้องมันเป็นไปได้แค่ข้อเดียวเนี่ยนะคะคือมันเท่ากับว่าทางคุณปรินาสามารถจะพูดว่าตัวเองเป็นตัวแทนของรัฐบาลหรือ พรรค หรือ ดิฉันไม่ได้เป็นตัวแทนแต่ดิฉันเป็นสมาชิกรัฐสภาที่ที่มองเห็นว่ามีประชาชนกลุ่มหนึ่งที่ไม่เคารพประชาธิปไตยและกำลังไม่เคารพกฎหมายนะคะแล้วก็พยายามใช้การปกครองในการเปลี่ยนแปลงสังคมซึ่งซึ่งตรงนี้มันเป็น

ขึ้นบ้าง เพราะถ้าเอาจากประชุมสภาจบเนี่ยคือนายกไม่ลาออกอ่าทีนี้ข้อหนึ่งเท่ากับมันมันคงเป็นไปไม่ได้แล้วยิ่งฟังจากทางพี่เอ๋เขาเนี่ยนะคะก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้แล้วเอายังไงต่อท่าทีของผู้ชุมนุม หนูคิดว่าทุกข้อยังคงเป็นไปได้ค่ะถ้ารัฐบาลจริงใจมากพอ ทั้งนี้เนี่ยเราต้องดู ดูกระแสของประชาชนด้วยว่าประชาชนต้องการอย่างไรเพราะหนูเองก็อาจจะพูดแทนไม่ได้แต่เรื่องนึงที่หนูอยากจะขอพูดนะคะก็คือว่าการอธิบายของพี่เอ๋ปารีณาในวันนี้ค่ะ
ทำให้หนูเห็นชัดเจนเลยว่าสมาชิกรัฐสภาหลายคนยังไม่เข้าใจจุดประสงค์ของผู้ชุมนุมอย่างแท้จริง ยังไม่ได้ติดตามการชุมนุมของผู้ชุมนุมอย่างแท้จริง ถ้าหาก ทางรัฐบาลหรือว่าทางสมาชิกรัฐสภาบางท่านได้ติดตามตั้งแต่แรก จะเข้าใจว่าสามข้อเรียกร้องแรกที่เคยยื่นไปก็คือหยุดคุกคามประชาชน ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ แล้วก็ยุบสภาเนี่ยทุก
ทุกอย่างมีลำดับขั้นตอนค่ะมันเราไม่ได้ย้อนแย้งเรามีการเสนอรถแมพเรียบร้อยแล้วในในในในตอนนั้นนะคะก็คือว่าต้องมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก่อนถึงจะมีการยุบสภาได้เพราะเราถือว่าถ้าหากยุบสภาก่อนจะเป็นการที่รัฐบาลไร้ความรับผิดชอบ
แต่จริงแล้วพอมารับฟังวันนี้แล้วค่ะกลับกลายเป็นว่าสมาชิกรัฐสภาบางท่านยังไม่เข้าใจ
มายไม่ได้มองอย่างที่พี่ เอ๋ เขามองใช่ ไหมว่า คุณคุณไม่ได้กลับไปกลับมาใช่ไหมคือ มันมันไม่ใช่คือน้อง
คือคุณมีสาเหตุว่าทำไมคุณเปลี่ยนจากยุบสภามาเป็นนายกลาออก

คือตรงนี้มันไม่เคารพประชาธิปไตยอย่างชัดเจนนะคะไม่ใช่ไม่เข้าใจ
คือสมมุติว่าคือน้องไม้ต้องเข้าใจคำว่าเสียงข้างมาก
ประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศนี้ต้องการอะไร
ประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศเนี่ยเลือกตั้งใครเข้าไปในสภาบ้าง
มันมีระบบรัฐสภาระบบการปกครองประชาธิปไตย
ถ้ามุติประชาธิปไตยเลือกตั้งไปแล้วเป็นอย่างนี้เนี่ย
แล้วไม่ยอมรับนะคะอีกหน่อยประเทศจะอยู่กันยังไงคะ
สมมุติว่าเลือกตั้งเสร็จทุกครั้งเนี่ยมันก็เกิดลูปขึ้นมาเป็นวังเวียนวนเวียนว่า
พอเลือกตั้งไปเสร็จแล้วปุ๊บคนนี้เราไม่ได้เลือกไป
เรารวมตัวกันสักแสนคนไล่ยุบสภา เรารวมตัวกันสักหนึ่งล้านคน
มันก็กลับไปสู่อดีตนะคะแต่ครั้งนี้มันมันมากกว่าอดีต
ตรงที่ว่ามันมีการ ทำลาย นะคะมันมีการทำลายและดูหมิ่นกันเยอะมาก
จะพูดว่าไงคะเขาได้รับการเลือกตั้งไปในสภาค่ะ
ก็โอเคค่ะ นี่คือวิถีทางประชาธิปไตยค่ะ
ประชาธิปไตยคือต้องมีการเปิดพื้นที่ให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมให้ได้มากที่สุด
ทั้งนี้หนูเชื่อว่าพี่น้องที่อยู่ทางบ้านก็ต้องเข้าใจกันดีอยู่แล้วว่า
ในประเทศเราที่มีการปกครองแบบระบบประชาธิปไตยเนี่ย
ประชาชนต้องมีสิทธิ์ที่จะออกมาพูด
ประชาชนต้องมีสิทธิ์ที่จะออกมาเรียกร้องในสิ่งที่รัฐบาลทำให้ถูกต้อง
ถึงแม้ว่าณตอนนั้นเนี่ยโอเคจะเป็นการที่เสียงข้างมากได้
รัฐบาลชุดนั้นเนี่ยได้รับเสียงข้างมากเลือกตั้งเข้ามา
แต่ทีนี้ค่ะหน้าที่ของประชาชนอีกอย่างหนึ่งก็คือ
การจับตาเฝ้าดูการทำงานของรัฐบาลอยู่เสมอ
หรือเปล่าเรื่องนี้หนูคิดว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ทั้งบ้านก็น่าจะ
เข้าใจตรงกัน คุณคุณเอ๋ ใช่เขารอ จนแบบ จบ สี่สี่ ปีวาระ เขาเลยเหรอ เอาแต่ สิทธิ์ สิทธิ์ที่ เขาเขา เขาเขาชอบย้ำว่าเขามีสิทธิ์ที่จะพูดนะคะ
เขาต้องเรียนรู้ที่จะเคารพประชาธิปไตย
สมมุติว่าธนทรได้เป็นนายกมนตรีอย่างนี้

เพราะว่ามันคนละศักยภาพเลยอะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า
มันไม่ใช่นักประชาธิปไตยแล้วก็ถ้าจะ
สภาพูดกันเยอะเผด็จการในสภาเผด็จการ ไม่ไม่ไม่หมายถึงวาระอื่นสิ ก่อนหน้านี้ มันเผด็จการยังไงมันเผด็จการยังไง แล้ว
การลงสมัครนายกมนตรีต้องลาออกจะไม่เอาพลเอกประยุทธ์คนเดียวเป็นการปิดกั้น
พลเอกประยุทธ์ในการที่จะเข้ามาทำงาน

สิ่งต่างที่เขาเรียกร้องเนี่ยก็คือมัน

ทีนี้ฉันจะกลับมาค่ะคือว่าคือมันก็มีคนบอกเหมือนกันนะคะ
ก็เคยฟังสวเหมือนกันนะคะที่บอกว่า
เหมือนสวเนี่ยเป็นตัวที่จะทำให้ติดล็อกในการแก้ไขร่างรัฐมนูลใช่ไหมคะ
แต่ประเด็นก็คือว่าตกลงแล้วเนี่ยคือเราเราแค่เดียดฉันพลเอกประยุทธ์
หรือเราไม่เอาทั้งหมดของการได้มาของรัฐมนุนปีหกศูนย์
หรือเอายังไงเพราะว่ามันแล้วแต่ว่าเราจะคุยกันมิติไหนวงกว้างแค่ไหนถูกไหม
อ่าต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่านะก่อนหน้านี้เนี่ย
ประชาชนมีปัญหากับสวสองร้อยห้าสิบคนมาก ปัจจุบันก็ยังมีปัญหาอยู่ค่ะ
คือรอให้เขาแบบจบแบบมีสิทธิ์ไปห้าปีอันนี้รอไม่ได้ใช่ไหม
ก็ หนูคิดว่าการรอไม่ได้ก็เป็นสิทธิ์ของประชาชนเหมือนกันค่ะ
ยังขอย้ำคำว่าสิทธิ์เหมือนเดิมนะคะเพราะว่า
ประชาชนก็ควรที่จะต้องออกมาบอกรัฐบาลได้ว่านะตอนนี้เขาไม่พอใจอะไร
แล้วจริงแล้วเนี่ย ถ้าจะพูดถึงที่มาของรัฐธรรมนูญหกสิบที่มาของสวสองร้อยห้าสิบคน
มันก็ชัดเจนอยู่แล้วค่ะว่ามันค่อนข้างที่จะขัดกับความเป็นประชาธิปไตย
รัฐธรรมนูญหกสิบ มาด้วยการที่ร่างช่วงช่วงที่มีการร่างเนี่ย
คนที่ออกมารณรงค์ให้โหวตโนเนี่ยมีการที่พวกเขาถูกจับ ถูก ดำเนินคดี
ซึ่งตรงนี้มันก็ชัดเจนอยู่แล้วค่ะว่ารัฐธรรมนูญหกสิบ ที่ผ่านมาเนี้ยนะคะ
การได้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะขัดกับหลักความเป็นประชาธิปไตยเป็นอย่างมาก
ทีนี้เนี่ยเรามาดูหลังจากนั้นอีก
สวสองร้อยห้าสิบคนนะคะที่ถูกบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญหกสิบ มาตราสองร้อยหก
ที่บอกว่าที่มาของสวสองร้อยห้าสิบคนนั้นมาจากการแต่งตั้ง
ของคณะคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสชเนี่ย
นี่ก็ผิดแล้วเพราะว่าคณะรักษาความสงบแห่งชาติมาจากการรัฐประหาร
ถ้าเป็นคนที่มาจากประชาชนประชาชนคงจะไม่มีปัญหามากขนาดนี้
แต่ทีนี้เนี่ยคนที่ดันมีอำนาจในการตัดสินใจว่า
จะเลือกนายกได้จะแก้ไขรัฐมนูลได้

ทีนี้ประชาชนหนูว่าหนูว่าประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะไม่พอใจ
แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะออกมาบอกรัฐบาลว่า
อย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะแล้วคุณต้องปรับเปลี่ยน
คือสองร้อยห้าสิบคนสวที่มีปัญหาเนี่ยนะคะ
จริงปัญหาสวเนี่ยนะมันมีปัญหามาตั้งแต่ในอดีต
ตั้งแต่ก่อนปี สี่สิบ แล้ว ก่อนปี สี่สิบ เนี่ย
เราไม่เคยมีสวที่มาจากการเลือกตั้งเลย
ปี สี่สิบ เป็นปีแรกที่สวมาจากการเลือกตั้งนะคะ
แล้วสิ่งที่ดีสำหรับรัฐมนุนปี หกสิบ ที่เป็นประชาธิปไตย
ก็คือเป็นรัฐมนูลที่ มีการลงประชามติ นะคะ
แต่ก่อนปีสี่ศูนย์เนี่ยไม่เคยมีเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นดิฉันถือว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มาจากประชาชน
เพราะมีการลงประชามติแล้วมีคำถามท้ายพ่วงนะคะ
แล้วในส่วนที่ถ้าคิดว่า

ก็ตอนที่ลงประชามติมันก็เถียงกันไม่จบนะ
ว่าทำไมมีคนที่ออกไปค้ารัฐมนุนแล้วโดนจับ
ถ้าถ้าคิดว่าลำนูนคือมันมีการ
เหมือนทุกวันนี้มันมีการใส่ร้าย
มีการ แบบต่อต้าน การ ลงประชามติ
โดยใช้ข้อมูลที่บิดเบือนเนี่ยนะคะ
แต่ทีนี้ถ้าถ้าคิดว่ามันไม่เป็นธรรมเนี่ย

ในกรณีเรื่องสวสองร้อยห้าสิบเนี่ยนะคะ

อืมนะมันก็กลับไปที่ประชามติ

พอพอมีประชา พอมีรัฐมนูลปุ๊บ

ซึ่งมันไม่ตอบโจทย์หน้าที่ของสว
สวตอนนี้ดีกว่า มันก็มีปัญหามาตั้งแต่สมัยอดีตการแล้วค่ะ
จนถึงปัจจุบันมันก็มีปัญหาเพราะฉะนั้นมีปัญหาเราก็แก้ไป
มันก็แก้ไปเรื่อย เข้าใจแต่ว่าแต่ว่าเรื่องของเรื่องคือว่า
ถ้าไม่ได้แก้ถ้าไม่ได้แก้แล้วให้สวสองร้อยห้าสิบเลือกอีกเนี่ย
สองร้อยห้าสิบนี้มาจากพลเอกประยุทธ์อันนี้เข้าใจตรงกันถูกไหมคะ
สองร้อยห้าสิบนี่ไม่ได้มาจากพลเอกประยุทธ์นะคะ อันนี้เป็นการ
มาจากใครคุณ บิดเบือน สัญหา นะคะ จิ้มสุดท้ายโดยใคร
ดิฉันไม่ได้อยู่ตรงนั้นก็ไม่ทราบตามกลไกก็คือมาจากผลเอกประยุทธ์ค่ะ
อ่าแต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่าพอเขาไม่พอใจที่มาแล้วเขาก็เลยคิดว่าในเมื่อสวทั้งมีสิทธิ์เลือกนายกแล้วก็มีสิทธิ์จะโหวตเพื่อที่จะแก้หรือไม่แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเขาก็เลยต้องการใหม่ทั้งหมดที่สสรคือมันวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ก็แก้อยู่กำลังแก้อยู่ไง เนี่ยมันก็จะกลับมาตรงที่ว่าเนี่ยไม่อยากเถียงแทน คือแต่ว่าสรุปความก็คือว่าคือแต่เขาต้องการสสรเลือกตั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่สสรที่ก็สสรเลือกตั้งไม่ใช่เขาต้องการสสรเลือกตั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ค่ะ
ก็ ก็รับฟังไงคะก็รับฟัง ทีนี้มันกำลังจะบอกมันก็งึกงักงักงึกงักเอาอย่างนี้ก่อนคุณปรินาต้องการพูดถึงข้อเรียกร้องทั้งหมดของเขาไหมคะ ดิฉันให้สิทธิ์คุณนะคือเขา
ข้ออื่นมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะดิฉันก็ตอบไปแล้ว
รับฟังไหมรับฟังอยู่แล้ว
หมายถึงว่าเรียกมาแบบนั่งคุยกันเลยใช่แต่เขาต้องเรียนรู้ที่จะ
ยอมรับเสียงข้างมากเสียงของประชาชนข้างมาก
ต้องหยุดอ้างว่าเราคือประชาชนเราคือเสียงของประชาชนส่วนใหญ่
ไม่ใช่ไปดูสิคะทั่วแผ่นดินวันนี้เกิดอะไรขึ้น
อืม เต็มเลยเสื้อเหลือง นะคะความแตกแยกเกิดขึ้น
ความวุ่นวายในบ้านเมืองเกิดขึ้นรถติดคนกลับบ้านไม่ได้ อืม

จริงแล้วหนูอยากจะชี้แจงกับรัฐบาลมากกว่าค่ะ
แต่ว่าในส่วนของพี่เอ๋หนูก็เข้าใจได้ค่ะ
ว่าในเรื่องของความสงสัยและความไม่เข้าใจนะคะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอยากจะให้ ได้ลองมองถึงการชุมนุมของประชาชนจริง
ตอนนี้ทั่วประเทศถ้ามองจริงก็มีหลายฝ่ายล่ะค่ะ
เพราะว่ามันเป็นสีสันของความเป็นประชาธิปไตยอยู่แล้ว
และทั้งนี้เราก็ไม่ควรที่จะต้องมา ดิสเครดิตใครที่ออกมาชุมนุม
หรือว่าประชาชนคนใดที่ออกมาเรียกร้องนะคะ
ทุกคนมีสิทธิ์พอที่จะออกมาเรียกร้องในส่วนของตัวเอง
ซึ่งหนูก็มองว่ามันจะเป็นการดีกว่าไหมที่เราจะรับฟังทุกๆฝ่ายอย่างจริงใจ
โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมา เขาเรียกว่าไม่จำเป็นจะต้องมา โต้แบบว่า ใส่ความกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฉันเพิ่มเติมให้แทนนะคะคือในมุมหนึ่งก็มีคนมองว่า
สิ่งที่พูดในที่ชุมนุมประเด็นเปราะบางในที่ชุมนุมที่พูดกัน
และท่วงทำนองที่อาจจะมีความหยาบคายนะคะ
อาจจะไม่คุ้นหูคนไทยที่จะพูดถึงเรื่องพวกนี้
ก็เป็นตัวกระตุ้นทำให้คนอีกฝั่งที่ใส่เสื้อเหลืองออกมา
เราจะอธิบายว่าอย่างไรว่าเรา ไม่ใช่คนที่ทำให้เกิดความขัดแย้งหรือเผชิญหน้าตอนนี้คะ เออหนูอยากจะเรียนอย่างนี้ค่ะว่าการชุมนุมของประชาชนที่ออกมา
ตอนนี้นะคะไม่ว่าจะฝั่งใดก็ตามนะคะทุกฝ่ายสามารถทำได้แต่ทั้งนี้เนี่ยการที่มันจะลดความขัดแย้งในสังคมลงได้ค่ะ
ก็คือทุกฝ่ายต้องเปิดใจคุยกัน อย่างจริงใจ
แล้วเอาเหตุผลมาคุยกันบนโต๊ะเนี่ยเอามากางดูกันเลยว่าเหตุผลของใครเป็นอย่างไรบ้าง
แล้วเราจะอยู่ร่วมกันในสังคมนี้ได้อย่างไร
มันเป็นการหาทางออกร่วมกันค่ะการพูดคุยไม่ใช่การทะเลาะไม่ใช่การที่ถกเถียงเพื่อบาดหมางกัน
แต่มันคือการพูดคุยเพื่อหาทางออกถกเถียงเพื่อหาทางออกที่จะอยู่ร่วมกันให้ได้
แต่การพูดคุยแล้วก็การเรียกร้องต่างเนี่ยต้องอยู่ภายใต้การเคารพการกฎหมายนะคะ
เรียกร้องอะไรก็เรียกร้องได้นะคะจะพูดคุยอะไรก็ยินดีรับฟังนะคะ
แต่ต้องอยู่ภายใต้เคารพกฎหมายด้วย แต่ทีนี้อะ
ถ้าสมมุติเราพูดถึงเรื่องของการเคารพกฎหมายเนี่ยนะคะ
คือมันก็มันก็มีความเหลื่อมล้ำในการบังคับใช้กฎหมายเหมือนกัน

ความเหลื่อมล้ำในการบังคับใช้กฎหมายเช่น

คุณปรินารู้สึกว่าการการปฏิบัติต่อแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุม
ซึ่งไม่ได้ค้างคืนนะกับม็อบอื่นหลายรุ่นนะคะ

คือดิฉันเอาเอาทีละม็อบดีไหมคะ

ทุกม็อบมีความแตกต่างแล้วทุกม็อบก็ทำผิดกฎหมาย

แต่วันนี้แต่วันนี้มันหนักกว่า

ดิฉันอยู่มาหมดแล้วดิฉันอยู่สภามาสิบห้าปี

นี่มันจะเป็นกระบดหรือเปล่า
พยายามปฏิวัติหรือเปล่ามันต่างกันเยอะค่ะ

กำลังพูดถึงเนื้อหาการชุมนุมใช่ไหม ใช่

ก็เป็นสิ่งที่ดีที่จะแสดงออก

ไม่ดูถูกดูหมินไม่ใส่ร้ายผู้อื่น

อย่าไปตั้งคำถามที่เป็นการใส่ร้ายผู้อื่นนะคะ

เรียนรู้ที่จะเคารพ ประเพณีวัฒน

ที่เราไม่ควรมิบังอาจไปแตะต้อง

ไม่งั้นมันจะไม่ใช่นักประชาธิปไตย
มันคือเผด็จการแล้วที่จะพยายามปฏิวัติ
การปกครองประเทศปัจจุบันนี้ค่ะ

อยากให้รัฐบาลหรือฝากพี่เอ๋ไปอะไรบ้าง
ค่ะก็อยากจะฝากพี่ปรินานะคะ

สมาชิกรัฐสภาอีกหลายท่านที่อาจจะยังไม่เข้าใจ

ชุมนุมทุกข้อที่ออกมาเนี่ยค่ะ

เราไม่ได้ต้องการที่จะปั่นป่วนสังคม
ต้องการที่จะส่งต่อสังคมการเมืองที่มั่นคง

เรามองว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่มาจากประชาชนเนี่ย

ตัวขัดขวางรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชน

แล้วก็ออกมาวิภาควิจารณ์กันอย่างตรงไปตรงมา

อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านนะคะ

อยากจะให้พี่น้องบางท่านที่อาจจะยังไม่เข้าใจ

ถ้าหากว่าอยากจะทำความเข้าใจมากขึ้น

มาพูดคุยกับ พี่น้องประชาชนของเรา

ทุกคนคือพี่น้องร่วมประเทศไทยด้วยกัน

การพูดคุยกันมันคือทางออกที่ดีที่สุดค่ะ

ในที่ที่ไม่ทำปิดถนนได้ไหม

ก็เช่นสนามกีฬาหรืออะไรก็แล้วแต่

ขออนุญาตการชุมนุมแล้วก็ขอใช้สถานที่อะไรอย่างเงี้ย

อันนี้พี่ เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็ต้อง ใช่ใช่
แล้วก็ต้องไม่ไปต่อว่าด่าทอคนอื่นด้วย

แต่ไม่ใช่แบบแบบนี้อะ
อย่างนี้หนูต้องเรียนพี่ปรินาตามตรงนะคะ
ว่าตัวหนูเองหนูคงไม่สามารถที่จะไป control ประชาชนทั้งหมดได้ที่ออกมาชุมนุม

อยากให้ได้รับฟังกันอย่างจริงใจนะคะว่า
การชุมนุมอะค่ะมันมีมันมีข้อเรียกร้องที่เราควรจะต้องยื่นให้รัฐบาลอยู่
แล้วการชุมนุมในสถานที่ปิดหรือในสถานที่เปิด
หนูมองว่าเราควรจะต้องดูกันถึงบริบทด้วยค่ะว่าณตอนนั้นประชาชนทำตรงไหนได้บ้าง
ประชาชนสามารถที่จะไปขออนุญาตพื้นที่แล้วพื้นที่เขาจะให้เราไหม
ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยขอเราเคยขอแล้ว
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะณปัจจุบันนี้คงจะฝากแค่หนูคนเดียวไม่ได้
เพราะหนูเองไม่สามารถที่จะไปสั่งการหรือว่าควบคุมใครได้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ารัฐบาลอยากจะให้ประชาชนมีท่าทีที่อ่อนลง
หรือว่ามีท่าทีที่เบาลงต้องฟังข้อเรียกร้องของประชาชนค่ะ
อย่างแรกคือที่รัฐบาลจะทำได้แล้วก็ถอยให้กับประชาชนเนี่ย
คือคุณประยุจันทร์โอชาต้องลาออกแค่นั้นเองค่ะ
แล้วประชาชนก็จะยอมถอยลง และนั่นคือสิ่งจะเป็นสิ่งที่เรายอมรับได้
แล้วแล้วประชาชนที่ต้องการให้พลเอกประยุทธ์อยู่ต่อค่ะ
คือปัญหามันเยอะนะวันนี้ไหนจะโควิดไหนจะเศรษฐกิจ
ตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยคือกระทบหมดนะคะทั่วโลกนะคะ
ที่น้องมายเคยเรียกร้องพลเอกประวิตรลาออกว่าเศรษฐกิจไม่ดี

อะไรต่างๆเนี่ยเป็นเป็นข้อเรียกร้องที่แบบ
แต่วันนี้ยังยืนยันจะให้พลเอกประยุลาออก
คือที่ฉันพูดตรงกับน้องมายเลยว่าคือปัญหามันเยอะ
แล้วเยอะขนาดนี้โดยมีการเรื่องปัญหาการชุมนุมมาเพิ่มเนี่ยนะ
ยิ่งเป็นอย่างนี้ยิ่งต้องอยู่ยาวเลยค่ะ

ต้องอยู่ยาวต้องอยู่แก้ปัญหานะคะ
ยาวจบวาระหรือว่ายาวแปดปี

เพราะครั้งนี้เราเลือกพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
น้องมายต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับ

ไม่ใช่ไปรวมตัวกันพูดจาหยาบคาย
แล้วก็ไปนู่นนี่นั่นไปไกลกว่าเดิมอีก
อย่างนี้ไม่ใช่นักประชาธิปไตยนะคะ
แต่คุณพูดนะดิฉันต้องให้เขาพูดด้วยนะเชิญค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องฝากไปทางรัฐบาลนะคะถ้ารัฐบาลมองเห็นว่าประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยจริง
รัฐบาลควรจะต้องรับฟังประชาชนให้มากกว่านี้ สนใจและใส่ใจในเสียงของประชาชนถึงแม้จะเป็นเสียงเล็กๆก็ตาม
ประชาชนถึงแม้จะออกมาเป็นเพียงกลุ่มเล็กแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีค่าให้ใส่ใจ
เพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลอยากจะจริงใจในการดูแลประชาชนของเขาจริงๆ เขาต้องดูแลประชาชนอย่างจริงใจและรับฟังประชาชนแบบเปิดอกจริงๆอะค่ะ เอ๊ะถ้า ถ้าถ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันถามแทนถ้าถ้า ประชาชน ไม่ รัฐบาลไม่รัฐบาลไม่จริงใจตรงไหน
ถ้าเขาเปิดธรรมเนียบเขาเปิดธรรมเนียบเขาเปิดทำเนียบเราไปไหม เป็นการพูดลอย
เขาเปิดธรรมเนียบแบบที่ว่า พร้อมให้กับประชาชนเข้าไปอย่างเงี้ยนะคะ

หนูมองว่าอย่างนี้ค่ะพี่ เอ่อเป็นเวทีสาธารณะที่ประชาชนมีส่วนร่วมได้มากที่สุดดีกว่า
คือไม่จำเป็นต้องจำกัดว่าให้ใครเท่านี้เข้าไปหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ

ต้องเชิญเองค่ะคือ ตอนตอน นี้คือ ประชาชนเชิญไปแล้ว ไม่เคยถึงเลยอะค่ะ
ประชาชนเนี่ยนะคะที่บอกว่า

ประชาชนที่เป็นเสี่ยงน้อย

ยอมรับมาครึ่งทางแล้วนะเป็นเสียงน้อย

แต่ข้อเรียกร้องเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วบอกไปอีกนะคะ

เราจะไปทำลายวัฒนธรรมสืบทอดยาวนานมาไม่ได้

เป็นนายกมนตรีที่ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศไทย
ต้องการให้ทำงานต่อให้กับพี่น้องประชาชน

จบที่เขาเนอะเดี๋ยวไม่ได้จบรายการเอาเชิญค่ะ

การที่หนูบอกว่าเป็นเสียงน้อยหนูได้มีการพูดพ่วง
ถึงแม้ว่าจะเป็นเสียงน้อย

ไม่ว่าประชาชนจะมากหรือน้อย

อย่างจริงใจเพื่อที่จะนำไป

แต่ความหมายของดิฉันประชาชนน้อยคือหมายความว่าน้อย

เทียบเท่าแล้วสัตว์อาจจะส่วนน้อยมากนะ

อย่ามาอ้างว่าเราไม่จริงใจในการรับฟังเสียงประชาชน

ต้องการนายกรัฐมนตรีนี้ทำงานต่อให้ประเทศชาติบ้านเมือง

ไม่เป็นไรค่ะทั้งนี้หนูมองว่าอันนี้

ทั้งนี้หนูอยากให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านนะคะ
ตัดสินแล้วก็วิเคราะห์
สิ่งที่ได้รับฟังในวันนี้นะคะว่า
ในมุมของผู้ชุมนุมและในมุมของคนที่

ทั้งนี้อยากให้พี่น้องประชาชนลองวิเคราะห์ดูค่ะว่า

รัฐบาลอย่างไรอะไรที่มันควรจะต้องเหมาะสม
คุณปรินาไม่จบดิฉันต้องให้เขาเรื่อยนะ
ก็ออนไลน์ไม่เหรอออนไลน์ได้เรื่อย
เนี่ยเราอะตลอดเลยอะค่ะ

ก็คุณพูดที่ฉันต้องจบรายการตั้งแต่ห้านาทีที่แล้วอ้าวยังไงคะ
หรือจะพูดอธิบายอะไรได้ในเรื่องของความเหมาะสมนะคะ
หนูเลยถึงบอกว่าให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านเป็นคนตัดสินดีกว่า
พี่น้องประชาชนตัดสินเลยนะคะว่าใครเหมาะสมใครไม่เหมาะสม
ขอบคุณที่ปิดรายการให้ค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะขอบคุณค่ะ
ลากันไปพร้อมกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ